เดี๋ยวไปดูนะครับที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายล่าสุดว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ติดตามจากรายงานสดของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
ครับผมต้องบอกเลยนะครับก่อนอื่นณเวลานี้ที่บริเวณหน้า
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายจุดที่ผมยืนรายงานสดอยู่นี้นะครับ
ฝนยังไม่ตกมาเลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ฝนไม่ตกและวันนี้เอง
ณตอนนี้ทางเจ้าที่นะครับก็ได้ไล่ลากสายอากาศบริสุทธิ์เข้าไปภายถ้ำ
จะให้ผู้ชมได้เห็นบรรยากาศสดณขณะนี้ก่อนครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศสดสดที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับ
กำลังเร่งลากสายอากาศออกซิเจนนะครับบริสุทธิ์เข้าไปในถ้ำนะครับซึ่งตามรายงานก็บอกว่าเข้าไปถึงแล้วในโถงที่สามนะครับ
และสายนี้จะเดินเข้าไปอีกประมาณประมาณห้าพันเมตรนะครับ ที่ได้ความร่วมมือจากปตทนะครับจะส่งเข้ามาให้เพื่อให้ทุกคนภายถ้ำ
นงศักดิ์โอสธนากรนะครับผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายในวนอุทยานแห่งชาติ
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับก็ได้ออกมาแถลงเมื่อสักครู่นะครับ
ก็บอกว่า ปริมาณน้ำตอนนี้นะครับในถ้ำในถ้ำหลวงนะครับ
โถงหนึ่งโถงสองและโถงสามนะครับตอนนี้ปริมาณน้ำเริ่มลดลงแล้ว
ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพราะว่าเดินได้แล้วและคลานได้แล้ว
ต้องว่ายน้ำเข้าไปครับแต่ว่ายังมีปัญหาอยู่ที่จุดทางแยก
ที่เป็นทางสามแยกนะครับที่ปริมาณน้ำยังสูงอยู่
แต่ ทางนายนรงศักดิ์แล้วก็บอกว่าอุปสรรคตรงนี้ก็จึงถือว่า
ค่อนข้างที่ยังยากอยู่เพราะว่าถ้าน้ำตรงนี้ยังท่วมอยู่
เด็กเด็กก็ยังไม่สามารถออกมาได้ก็ตอนนี้ก็หวังให้รอดับน้ำหน้าจุดนี้
ลดลงมาประมาณเท่าคอครับถึงจะออกมาได้ ซึ่ง สถานการณ์น้ำล่าสุดตอนนี้นะครับ
ที่ผมได้ไปพูดคุยกับกองอำนวยการเมื่อเวลาสามทุ่มนะครับหรือว่า
ที่ผ่านมานะครับ ระดับน้ำหน้าถ้ำตอนนี้อยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ

ที่ถือว่าอ่อนแรงนะครับ แต่ว่าทุกคนก็ยังมีอารมณ์ที่ดีและ
ยังไม่ได้เครียดมากแล้วครับเพราะว่ามีเจ้าที่อยู่ภายในถ้ำ

ครับผมและนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดหน้าบริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
ผมเองได้เพิ่งมาวันนี้เป็นครั้งแรกก็เห็นว่าข้างหลังผมก็ยังมีทางพี่น้องสื่อมวลชนและเจ้าที่ก็ยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้าเกิดในวันพรุ่งนี้หรือวันต่อต่อไปนะครับ
ฝนไม่ตกก็มีโอกาสที่จะพาเด็กออกมาจากนอกถ้ำได้เร็วมากขึ้นครับ
ยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ ครับ
ขอบคุณครับคุณพยุงศักดิ์ครับตอนนี้ก็ไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่ถ้ำหลวงนะฮะ
เพราะฉะนั้นภารกิจในขณะนี้ก็เหมือนกับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานอยู่
ก็คือรอว่าจะสามารถนำทั้งสิบสามคนออกมาได้เมื่อไหร่